คุณผู้ชมครับครูบาไก่ที่ท่านพาสามเณรขึ้นรถไอ้แต๊กลูกศิษย์
คือรถอีแต๊กไปหาพังบัวนาน่ะเจอแล้วนะครับ
เจอแล้วนะครับคุณผู้ชมครับไปดูตอนเจอช้างหน่อยฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ เมื่อวานนี้ที่พระครูสุวิทย์ชินวโร หรือว่าครูบาไก่ท่านอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เป็นเจ้าวาดวัดป่าปฐมเทวารามบ้านป่าผุอำเภอมันจาคีรีที่ขอนแก่น
แล้วก็สามเณรเอาขึ้นรถ
ลูกศิษย์ขึ้นรถอีแต๊กออกไปตามหาพังบัวนาอายุห้าสิบหกปีนะครับ
มันหลุดจากโซ่หายไปในป่า ครูบาไก่ก็เล่าบอกว่า
ไอ้พังบัวนาเนี่ยนะเป็นช้างคู่บุญกับพลายทองหล่อ
ซึ่งลูกศิษย์เนี่ย ไปถ่ายชีวิตมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
แล้วก็นำมาถวายโดยมีควานช้างตามมาดูแลด้วย
ช่วงเช้าถึงเย็นพังบัวนาจะถูกล่ามไว้ในโรงเลี้ยงช้างที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะครับ
แต่พอค่ำเนี่ยควานช้างจะพาไปล่ามโซ่ไว้ในป่า
ห่างจากวัดไปประมาณห้าร้อยเมตรแต่คืนวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมา
มีฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับแล้วก็ฟ้าร้องดังมาก
พอตอนเช้าควานช้างก็มาดูก็ไม่พบพังบัวนาซะแล้ว
ล่าสุดครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีข่าวดีครับ
ไปเจอพังบัวนาแล้วนะมันกำลังทำอะไรอยู่ล่ะ
มันกินกล้วยของชาวบ้านอยู่ครับ ครูบาไก่เล่าต่อบอกว่า
หลังจากพบตัว พังบัวนา เนี่ยก็หายห่วงไปดูตาม ร่างกายมันนะ โอ้โหนี่ อ่า
ตามเท้ามันไม่มีแผลใช้ได้นะครับ
ส่วนสาเหตุที่พังบัวนาหลุดออกไปเนี่ย
น่าจะเป็นเพราะไอ้ตัวล็อกสายยูอะคุณผู้ชม
มันเสื่อมสภาพ ฟังท่านครูบาไก่เล่าหน่อยนะครับ
เมื่อเช้าควานช้างออกตามหาตั้งแต่เช้า ตามหาตั้งแต่เช้า ค่ะ
พอดีเห็นว่าไป อยู่ที่ ไร่ของชาวบ้านบ่ เออ อืม
อยู่สวนสวนสวนกล้วย ของชาวบ้านเขาไป
พอดีกำลังไปกินกล้วยเขา
เพิ่งกินได้สามต้นมั้งเห็นว่า
แล้วเจ้าของสวนเขาก็ไปเจอพอดี
เจ้าของสวนก็ไปเจอแล้วก็ได้

นางสอนมะลิงามเจ้าของช้างตัวจริง
นางสอนเล่าบอกว่าเธอเนี่ยเลี้ยงพังบัวนาคู่กับพลายทองหล่อมาตั้งแต่มันเล็ก

ครับคุณผู้ชมครับนางสอนก็ตัดสินใจเอ้ามากลับมาอยู่สุรินทร์เถอะ
ขณะที่รถขนช้างจอดเติมน้ำมันอยู่ในปั๊มไปเจอแม่น้ำหนึ่งคุณผู้ชม
แม่น้ำหนึ่ง ซึ่งเดินมาถามเรื่องของการย้ายช้าง
เธอก็เล่าให้ฟังแล้วก็จะพาช้างกลับไปอยู่บ้าน
เพราะว่าไม่มีรายได้แล้วใช่ไหมแม่น้ำหนึ่งจึงขอไถ่ชีวิตพังบัวนากับพลายทองหล่อ
ในราคาหนึ่งล้านสามแสนบาทครับแล้วก็ให้รถขนช้างมาส่งให้ครูบาไก่
พอช้างมาส่งถึงวัดเธอก็สบายใจหมายถึงนางสอนเจ้าของช้างนะ
เพราะว่าที่วัดเนี่ยล้อมรอบไปด้วยป่าคิดว่ายังไงยังไงเนี่ย
ช้างที่ตัวเองรักไม่อดตายแน่นอนครับ